เพราะหลายคนเนี่ยแน่นอนกลัวว่าจะเกิดปัญหาซิมดับนะคะ

เขาบอกให้มารับให้มารับไอ้
ก็คือยังไม่รองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ต
หรือว่าอะไรที่มันปรื๊ดปราดก็ต้องไปตรวจสอบกันดู

ใช่แต่ว่าเดี๋ยวใช้เป็นแล้วก็จะสนุกขึ้นเยอะเลยค่ะพี่

ทำให้นายปรัฐนาลีลพนัง
ได้ทันกรอบเวลาที่กสทชกำหนดแน่นอน
ก็คือภายในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ
นอกจากนี้ก็ยังประเมินด้วยว่าลูกค้า สี่แสนราย
ที่ยังไม่ได้ย้ายอาจจะยังไม่รู้
อยู่ห่างไกลแล้วก็ยังไม่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ก็คือให้มาเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือรับซิมใหม่เบอร์เดิม

มาจ่ายค่าประมูลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ก็จะต้องเริ่มให้บริการหลังวันที่ สิบสี่ เมษายนค่ะ
โดยก็จะเริ่มนับอายุใบอนุญาต สิบห้า ปีจากวันนั้น
เพราะต้องเปิดให้บริการช้าออกไปค่ะ

ก็คงจะต้องมาชำระเงินในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเช่นเดิม เอ่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเช่นเดิมนะครับ
แต่เงื่อนไขของการออกใบอนุญาต
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของของบอร์ดกตค.
ซึ่งจะต้องดูเรื่องมาตรการเยียวยาคู่ขนานกันไปด้วย
ซึ่งเมื่อศาลมีคำสั่งคุ้มครอง

ดังนั้นเงื่อนไขของการออกใบอนุญาต
ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อย
และไปสิ้นสุดในวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไป
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะถึงนี้นะคะ
ต้องไม่น้อยกว่ารายได้ที่รัฐเคยได้สัญญาสัมปทานเดิม
กสทชก็จะนำเข้าเป็นรายได้รัฐต่อไปนั่นเองค่ะ